คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมจะจำคนกลุ่มนี้ได้ไหมนะฮะ
เดี๋ยวผมจะให้มีภาพให้ดูมีภาพให้ดูคุณผู้ชมพร้อมไหม
ใครที่ดูทางโทรศัพท์หมุนนะฮะให้เป็นแนวนอนจอจะได้ใหญ่
พร้อมดูภาพไหมครับหนึ่ง สอง สามดูภาพคนกลุ่มนี้แล้วจำพวกเขาได้ไหมฮะ
น้องน้องมิ้นจำได้ไหมใครบ้างอะ คุณกติก จำได้คนเดียวอ๋อ
คุณคุณแซนไหมใช่คุณแซนป่ะไม่ใช่คุณกติกจำคุณกติกได้คนเดียว
คุณผู้ชมใครบ้างครับแต่ผมใบ้นิดนึงว่าภาพนี้สิบปีมาแล้ว
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับ นายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือไฮโซปอเนี่ยนะฮะ
ประสานมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี บอกว่าเนี่ย มีรูปที่จะยืนยันความสัมพันธ์ฉันเพื่อนมามากกว่า สิบสาม ปี
กับปอแตงโมกระติกและแซน ไฮโซปอส่งรูปนี้มาให้เราครับมีสี่รูป
เป็นภาพถ่ายในงานเลี้ยงวันเกิดของคุณกระติกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โน่น สิบสาม ปีที่แล้ว
ค่ะ โดยงานวันเกิดตอนนั้นจัดในธีมกีฬาสี ภาพที่หนึ่งเป็นภาพที่คุณปอ เสื้อสีดำ
นั่นคุณปอใช่ไหมคะ คุณปอฮะเสื้อสีดำครับคุณผู้ชมครับถ่ายรูปร่วมกับคุณกระติก
คงไม่ต้องบอกว่าคนไหนอ่าใส่ชุดอ่าลีดเดอร์สีแดงแล้วก็คุณแซนอะ
อยู่ในเสื้อแขนกุดสีขาวเทา อ่ารูปที่สองเป็นคุณปอ ก็คือคนขวาสุดนะ
คู่กับแซนครับ รูปที่สามนะฮะเป็นแซนถ่ายคู่กับคุณแตงโม
และรูปที่สี่เป็นรูปคุณกติกถ่ายกับแซนในงานเดียวกันครับ
คือภาพทั้งหมดนี้เขาพยายามและต้องการแสดงเห็นถึงความสัมพันธ์อันดี
บอกว่าฉะนั้นแล้วเนี่ย ไม่มีความเป็นไปได้เลย
ในสิ่งที่ชาวโซเชียลมีเดียมาตั้งข้อสังเกตมาสงสัยว่าจะมาจ้างแตงโม
เขายืนยันบอกว่าเรื่องจริงมันก็คืออุบัติเหตุครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมทายถูกกันบ้างหรือเปล่าหรือเปล่าเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผมให้ให้ลองดูภาพนะครับ
นี่ค่ะทีนี้มีประเด็นประเด็นนึงนะคะจำชื่อคุณต้นตรการได้ใช่ไหมคะ
จริงแล้วตั้งแต่วันที่คุณตังโมพลัดตกเนี่ยคุณต้นเองก็มานั่งรอเนาะ
ครับมารอแล้วก็มารอดูรอลุ้นกันไปอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้มันมีประเด็นที่ว่า
คุณต้นตรการเนี่ยเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะมีภาพอยู่ข้างอยู่คู่กับคุณกระติกตลอดเวลา
จนชาวเน็ตเขาก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะคือยังไงอ่า
เขาก็เลยบอกขอชี้แจงหน่อยก็แล้วกันนะคุณต้นตรการพันธุมเลิศรุจีนะคะ
นักแสดงและสมาชิกร่วมคริสตจักรเดียวกันกับคุณตังโมเขาบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานในการจัดงานให้กับคุณแตงโมด้วย
เพราะทุกคนเนี่ยรักและอยากจะมาร่วมส่งคุณแตงโมให้ถึงสวรรค์
และอยากช่วยสารต่อความฝันคุณแตงโมเพราะคุณแตงโมเป็นคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับงานประกาศของพระเจ้า
ส่วนเรื่องคุณกระติกเนี่ยเขาบอกว่าในฐานะรุ่นพี่ในคริสตจักร
ก็ต้องดูแลสมาชิกในกลุ่มอยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างทุกคนไม่ได้บอกว่าจะอยู่เคียงข้างแค่คุณกระติกคนเดียว อืม
ในทุกเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็จะส่งข้อความ ไปให้กำลังใจคุณกระติกนะคะ
เพราะว่าการสูญเสียครั้งนี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรยังไงก็ตามอะ
การสูญเสียเพื่อนที่สนิทกันมาเกือบยี่สิบปีเนี่ย มันเป็นการสูญเสียที่ค่อนข้างรุนแรง
และเขาก็รับรู้ได้ว่าสภาพจิตใจคุณกระติกเองก็ย่ำแย่
พอเวลาผ่านไปสภาพจิตใจคุณกระติกเนี่ยอาจจะดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่สมบูรณ์
ส่วนกระแสสังคมที่พุ่งเป้าโจมตีคุณกติกค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะ
คุณต้นก็อยากจะฝากบอกแบบนี้ค่ะว่า
คุณกติกเองก็เสียใจไม่แตกต่างจากทุกคน
แต่คุณกระติกเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวในชีวิตที่ ล้มลุกคลุกคลานผ่านอะไรผ่านมรสุมมาเยอะเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาไม่ร้องไห้ไม่ได้แปลว่าเขาไม่เสียใจ
การที่เขาไม่ได้แสดงความอ่อนแอให้ใครเห็นไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้สึก
เลยอยากจะขอให้ทุกคนเนี่ยแยกประเด็นกันสักนิดนึง ฮะ
คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเพื่อนตายต้องร้องไห้ดิ
เพื่อนตายต้องเสียใจสิคือใช่แหละมันคือสิ่งที่

มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วไปมันคือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่อย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีวิธีการรับมือกับความสกเศร้าเสียใจต่างมันไม่เหมือนกัน
เขาบอกว่าอยากที่จะให้แยะตรงนี้ด้วย
แล้วคุณต้นย้ำอีกครั้งนะคะว่าเขาไม่ได้เข้าข้างใคร และเขาเองก็เสียใจไปกับปฏิกิริยาของสังคมเหมือนกัน ที่มุ่งเน้นไปในสิ่งที่ยังไม่มีข้อเท็จจริงมาสนับสนุนหรือว่ายืนยัน
เขาเองก็คอยพูดกับคุณกติกเสมอว่า
ถ้าทุกอย่างเป็นความจริงที่คุณกระติกเห็นก็ให้พูดไปตามนั้น

ก็อยากจะฝากบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใคร
ให้เจ้าหน้าที่เขาทำตามกระบวนการให้เสร็จก่อน
ถ้าผิดจริงคุณถ้าสมมุติว่าคุณกระติกผิดจริงนะ
คุณต้นบอกว่าผมนี่แหละจะเป็นคนพาเขาส่งถึงตารางเอง

ซึ่งทีมข่าวก็ถามแหละว่าโอ้โหให้สัมภาษณ์มาแบบนี้แล้วเนี่ย

เขาบอกว่าเขาไม่กลัวเขาเองก็รักคุณแตงโมไม่น้อยไปกว่าทุกคนเหมือนกันนะ

เพราะฉะนั้นเขาขอไม่เข้าข้าง